พริตตี้สาวค่ะร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจปอทนะคะ
บอกว่าแฟนที่เลิกไปแล้วเนี่ย
เอาคลิปในขณะที่มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย
ไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนี่นะคะ
นายปากรวิเชียนราธนายความค่ะ
พาผู้เสียหายนะคะเป็นน้องพริตตี้สาวรายนี้นะคะ
มาแจ้งความกับตำรวจปอทนะคะ
น้องคนนี้อายุยี่สิบสองปีเท่านั้นเองนะคะ
นามสมมุติชื่อว่าน้องเชอรี่แล้วกันนะคะ
ไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกวิขออภัยนะคะ
สิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการ
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทนะคะ

วันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่ผู้เสียหายพักอยู่คอนโดแถวนวมิน
ไปพบว่ามีคลิปวิดีโอของตัวเอง
ที่เคยถ่ายไว้กับแฟนเก่า
ปรากฏลงในสื่อสังคมออนไลน์
จากนั้นผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจ

ก็เลยคิดด้วยกันว่าจะดำเนินการ
ก็คือแจ้งความเอาผิดกับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

คดีลักษณะนี้เจอค่อนข้างเยอะนะ

เป็นกรณีระหว่างที่คบหา

สมัครใจกันที่จะถ่ายคลิป

ระหว่างช่วงที่มีเพศสัมพันธ์กัน

จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความเสียหายก็คือการแก้แค้น
อยากจะขอความร่วมมือนะตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
ขอความร่วมมือกรณีนี้อย่าถ่ายคลิปหรือรูปภาพลับเอาไว้เลย
เนื่องจากอาจจะควบคุมการเผยแพร่ภาพเหล่านั้นไม่ได้
ถึงอดีตคู่รักหรือคนรักไม่ได้เป็นคนปล่อย
แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเจ้าของภาพขายโทรศัพท์ให้บุคคลอื่น
มันอาจจะถูกแฮ็กได้ภาพนี้อาจจะไปเผยแพร่ก็ได้
นอกจากนี้นะคะหากพิสูจน์ทราบได้แล้วว่าใครเป็นคนทำ
หรือว่าถ้าเป็นคู่รักก็แล้วแต่จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
อีกทั้งอาจจะมีข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาด้วยนะคะ
หรือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ข้อหานำเข้าข้อมูลที่มีลักษณะลามกอนาจารย์
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะคะ

ส่วนกรณีเว็บไซต์ที่เอาไปเผยแพร่ต่อ
คนที่ส่งต่อถือว่ามีความผิดทันที
เพราะเป็นการกระทำที่ไม่ดีก็จะถูกดำเนินคดีเหมือนกัน
จากการประสานข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
สนบึงกลุ่มเนี่ยทราบว่านอกจากความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ
ยังมีความผิดกฎหมายอาญาอีกด้วยนะคะ